เชียร์กันต่อหลังจากที่ผลงานในสองเกมแรก

ผู้เล่นเจ็บแต่ที่สำคัญคือเจอกับอากาศหนาวอีกแล้ว
บอกว่าสภาพอากาศหนาวเหน็บมาก

ครับก็ดูนะครับว่าการปรับแก้เกมจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้นะครับจากทีมข่าวที่ไปทำข่าวที่นั่นครับ
ก็ส่งข่าวมาบอกกันทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับ
เขาก็บอกว่าอากาศเจ็ดองศาเซลเซียสตอนนี้เนี่ย
ลืมไปหมดแล้วนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอากาศหนาวได้นะครับ

ที่ สาม ในกลุ่ม เอฟ ซานเฟชเช่ฮิโรชิมาแชมป์เจลีกนะครับ
กันวันพุธที่สิบหกมีนาคมนี้

เพราะว่ากล้ามเนื้อตึงน่าจะฟิตทันลงสนามนะ

คุณเอชิดชอบประธานสโมสรก็ย้ำกับนักเตะว่า

แต่ถ้าเกิดสู้เต็มที่จะมีโอกาสในการพลิกวิกฤตได้
ส่วนการขาดดิโอโก้หลุยส์ซานโต้บาดเจ็บอาเดสตูนเยสกับสุชานุชนุ่มติดโทษแบนก็เชื่อว่านักเตะที่มีอยู่จะทดแทนได้ครับ สำหรับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไม่ใช่แค่เรื่องผ่านรอบแบ่งกลุ่ม หรือไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่ม แต่ทุกแต้มในเวทีแชมเปี้ยนลีก

ทุกแมทที่เหลืออยู่เนี่ยเราสู้ยิบตาครับ

ใครก็ตามแต่ที่มีโอกาส

และสำหรับฟุตบอลของประเทศไทย
เรายืนอยู่ได้ด้วยระบบแล้วเราก็เราเชื่อว่า
ความเข้าใจในเรื่องแท็กติกเนี่ยของการซ้อมมาตลอดเนี่ย
เด็กทุกคนเข้าใจดีเพราะฉะนั้นใครจะไปทดแทนใครในตำแหน่งไหนเนี่ย นะครับ
ก็น่าจะทำได้นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจการฝึกซ้อมนะครับ

สรก็พานักเตะสตาร์ฟโค้ชและทีมงานมาเติมพลังกันหน่อย
เขาบอกว่าเป็นร้านเนื้อย่างเกาหลีในตัวเมืองฮิโรชิมา
ไปญี่ปุ่นแต่ไปกินในย่านเกาหลี

เพราะที่บ้านเราเราก็สามารถกินเมนูอื่นที่ไม่ใช่เมนูอาหารไทยได้
คุณผู้ชมครับสำหรับร้านนี้เนี่ยนักเตะเขาบอกว่าเตาย่างของแต่ละโต๊ะเนี่ย
ไฟแรงสุดไฟแรงมากเขาบอกว่า มันเหมือนเผามากกว่าย่างอะ

โอ้โหแต่ดูนี่ดูสิครับตัวตัวดูดควันนี้ สงสัยจะร้อนจริงๆ
นั่นน่ะสิก็กินเพื่อเพิ่มพลังแล้วก็ความอุ่นด้วยนะ
เพราะว่าอากาศหนาวจริงคุณผู้ชมครับเขาบอกว่ารับประทานกันอย่างอร่อย
โดยเฉพาะคนนี้ไคโยฟิลิเป้กองหน้าชาวบราซิล

ก็มีโอกาสได้คุ้นเคยกับเมนูเกาหลีญี่ปุ่นเป็นอย่างดี
ครับ อะไปดูโปรแกรมกันหน่อยนะครับสำหรับเกมในกลุ่มนี้ครับ
แข่งขันกันวันพุธที่สิบหกมีนาคมนะครับ
และคู่ของตัวแทนจากไทยบุรีรำยูไนเต็ดนะครับ